ท่านผู้ชมครับมีเรื่องน่าสลดใจเกิดขึ้นนะครับ
เด็กหญิงวัยสองขวบคนหนึ่งจมน้ำเสียชีวิตนะฮะคือคลาดสายตา
ละสายตาจากพ่อไปแค่แป๊บเดียวเอง โอ้โหสุดท้ายเนี่ย แป๊บเดียวใช่ไหมคะ
พอกู้ภัยนำร่างขึ้นมาได้ เป็นภาพที่สลดใจเหลือเกิน
คุณพ่อคุณแม่กอดร่างลูกน้อยร้องไห้แทบขาดใจฮะ
พ่อลุกขึ้นไปบ้านก่อนเร็วไปบ้านก่อนเนาะ อะไร อะไร
นี่ฮะทุกผู้ชมครับคุณพ่อก็ เรียก ชื่อลูกสาวนะ
น้องอลิสอายุแค่สองขวบนะครับทางกู้ภัยของร่วมกระตันยู
นี่กู้ภัยต้องคอยดึงคุณพ่อไว้สามคนเลยนะคะ
คือลูกสาวที่นำร่างขึ้นมาได้ก็เสียชีวิตแล้วล่ะ
แต่คุณพ่อก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยลูกนะฮะ
คือพ่อบอกตื่นก่อนตื่นมาอยู่กับพ่อก่อน

สุดท้ายหนูน้อยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
สพบังบ่อนะฮะได้รับแจ้งเหตุกลางดึกเมื่อคืนนี้นะฮะ
ว่ามีเด็กเนี่ยตกลงไปในน้ำนะฮะจมน้ำ
ที่คลองบ้านตระกาศ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลบ้านประกาศ
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

ก็เจอร่างของเด็กเนี่ยจมอยู่ก้นคลองนะครับ

คุณพ่อคุณแม่ก็ร้องไห้แทบขาดใจ
ตอนที่กู้ภัยนำร่างลูกสาวขึ้นมาได้
วันนี้คุณบอมอภิวัตไปที่วัดบางบ่อนะฮะ

ของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อชื่อคุณอาทิตย์นะฮะก็ยังร้องไห้นี่ครับ
พ่อบอกว่ามีลูกสามคนนะครับคนโต
ผู้ชายอายุสิบเอ็ดขวบคนที่สองคือน้องอลิสนะฮะ
ลูกสาวอายุสองขวบอีกคนนึง
ยังเล็กอยู่นะฮะอายุเจ็ดเดือนนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยภรรยากำลังให้นมลูกคนเล็ก
ส่วนน้องอลิสลูกสาวคนกลางอายุสองขวบวิ่งเล่นอยู่ในบ้าน
แถวบ้านก็มีคลองอยู่นะครับ
ส่วนพ่อเนี่ยพ่อบอกพ่อไปเข้าห้องน้ำ
เผลอแป๊บเดียวฮะออกมาจากห้องน้ำ
ลิสหายไปฮะตามหากันหมดนะฮะ
ทั้งบ้านญาติทั้งจุดที่อยู่ใกล้แถวนั้น
หาไม่เจอ นี่ก็เลยคาดว่าเอ๊ะ หรือลูกจะตกคลอง
พ่อก็ลงไปงมหาเองในคลอง

ก็หาไม่เจอนะฮะ สุดท้ายต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยครับ
แล้วลูกก็จมอยู่ก้นคลองจริงนะครับ
พ่อบอกทำใจไม่ได้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ยี่สิบสี่ตุลาคม
นี่คือวันคล้ายวันเกิดของน้องอลิส

พ่อลูกเกิดวันเดียวกัน
คุณพ่อบอกนี่แทนที่จะได้จัดงานวันเกิดให้ลูกกับตัวเองนะฮะ
ต้องมาจัดงานศพให้ลูกสาวครับ
แต่หงิดใจตรงที่ว่าหมามันหมาที่บ้านนะ
มันไป เหมือนไปนั่งอยู่ตรงที่ ตรงนั้น
ตรงบ้านยายที่อยู่ข้างบ้าน
ผมก็เลยตัดสินใจลงไปหา ไปงม
แต่ก็หาน้องหาไม่เจอหาไม่เจอ
ตัวพี่เองกับน้องนี่คือสนิทสนมกันแค่ไหน
ผมตั้งความหวังเขาไว้มาก
คนนี้ผมตั้งความหวังเขาไว้มาก
ไปไหนมาไหนผมพาเขาไปตลอดทุกที่เป็นเพราะผม

คุณพ่อก็เลยฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันด้วยนะฮะ
โดยเฉพาะบ้านใกล้น้ำใกล้คลองเนี่ยนะ
คลาดสายตาไม่ได้จริงนะครับเด็กนะฮะ นี่แป๊บเดียวฮะน้องตกลงไปนะครับ
ส่วนคุณย่าของน้องนะครับ บอกว่าย่ารักหลานเหมือนลูกเลยนะฮะ
เพราะว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เกิดนะครับ
จนกระทั่งอลิสเนี่ยอายุได้ขวบกว่าย่าก็ต้องไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ
บ้านอยู่ที่สมุทรปราการ แต่ก็โทรหาทุกวันนะฮะ
ล่าสุดเมื่อวานตอนตอนเย็นนะฮะสิบแปดนาฬิกาห้านาทีนี่คุณย่า
เอาโทรศัพท์มือถือให้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราดู
บอกสิบแปดนาฬิกาห้านาทีเมื่อวานนี้นี่เห็นไหม
ย่ายังเพิ่งวีดีโอคอลมาหาหลานอยู่เลย หลานเนี่ยอลิสยังจ๊ะเอ๋กับย่าอยู่เลย อืม
ทุ่มครึ่งโอ้โหกลายไปได้รับข่าวเศร้าฮะ
ทางบ้านโทรบอกบอกอลิสตกคลองเสียชีวิต ก็มีเมื่อวานนี้แหละที่บอกว่าเขาเล่นแบบจ๊ะย่าจ๊ะย่าแล้วก็ทำหน้าทำตาแลบลิ้นทำอะไร
เล่นอะลูกสาวเขาก็ถ่ายเมนเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไมมาทำอย่างนี้ตายอย่างเงี้ยมันมี
แต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะที่ว่าสะกิดใจหรือว่าจะทำอะไรให้แบบ

คุณป้าของน้องอลิสเองก็ร้องไห้แล้วฮะเสียใจกันทั้งครอบครัว
แล้วก็นำภาพสุดท้ายของหลานสาวที่ถ่ายไว้เมื่อเย็นเมื่อวานนี้
ที่เพิ่งมาหาหลาน มาให้คุณบอมอภิวัตได้ดูนะครับ
นี่บอกเมื่อวานมาหาหลานเนี่ยคือจะชวนกันเนี่ยไปเที่ยวทะเลบางแสน
ป้าก็เลยขับรถกลับไปก่อน
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยรู้ข่าวอีกทีก็เหมือนคุณย่าได้ข่าวอะ
เด็กตกคลองซะแล้วนะครับเสียชีวิต
วันนี้ร่างของน้องอลิส
ถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก็ถูกส่งมาที่วัดเมื่อช่วงบ่ายนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ร่างน้องถูกส่งมาช่วงบ่ายนะครับก็นิมนต์พระมาทำพิธีสวด แล้วก็ชาปนกิจ

เนื่องจาก ทางบ้านเองก็ไม่ค่อยมีฐานะก็เลย ไม่ได้เก็บศพไว้สวดหลายวันนะฮะ ค่ะ

แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ